พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
มันมีขบวนการนี้คุณผู้ชมลักลอบขนเงินสดข้ามประเทศนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปรวบตัวได้แบบนี้

คนไทยที่ไปร่วมขบวนการกับเขา
ชื่อว่านายสุกัณฑาภูมิพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปี

ส่วนชาวลาวเนี่ยชื่อว่านายสมจิตอินตสอนอายุห้าสิบสองปีนะคะเป็นคนขับเรือ
พอไปค้นในตัวของนายสุกัณฑาเนี่ยไปพบสมุดบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพ
สาขาเชียงแสนหนึ่งเล่มแล้วก็มียอดเงินบัญชีหมุนเวียนกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ส่วนในกล่องเมื่อสักครู่เห็นไหมคะนับไปนับมาอันนั้นมากถึง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะ
ในกล่องพัสดุเมื่อสักครู่คุณเห็นไหมนั่นน่ะกล่องนั้นนะคะ
นำตัวนายสุกัณฑาไปสอบปากคำนะคะนายสุกัณฑาบอกว่า
ตนเองทำงานให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในฝั่งลาว
ซึ่งรับแลกเปลี่ยนเงินทุกวันค่ะทุกวันก็จะมีเงินโอนเข้าสมุดบัญชีเงินฝาก
ส่วนตัวนายกันทนาสุกัณฑาจะมีหน้าที่ถอนเงินออกมา
แล้วก็นำบรรจุลงกล่องพัสดุเนี่ยแบบนี้นะคะ
ส่งไปยังบริษัทดังกล่าวโดยทางบริษัทจะจ้างเรือจากประเทศพม่าเนี่ย
มารับกล่องทุกวันโดยในหนึ่งเดือนจะมียอดถอนเงินออกไปสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
โอ้โห เยอะนะ แต่ละวันจะมีเงินโอนเข้าบัญชีนับสิบครั้ง
นายสุกัณฑายืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้จริงว่าแหล่งที่มาของเงินเนี่ยมาจากไหน
ไม่ทราบว่าใครเป็นส่งมาเป็นคนส่งมาตัวเขามีหน้าที่เพียงกดเงินออกมา
แล้วก็ส่งต่อให้กับชาวลาวที่มารับก็เท่านั้นนะคะและมีรายได้
ซึ่งเป็นค่าจ้างรายเดือนเพียงเดือนละ สามหมื่น บาทจากทางบริษัท
ส่วนนายสมจิตนะคะคนที่เป็นชาวลาวแล้วก็คนขับเรือเนี่ย
ให้การบอกว่าคือก็เป็นประโยชน์กับรูปคดี
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยกันตัวนายสมจิตไว้เป็นพยาน
แล้วก็มีการควบคุมตัวนายสุกัณฑาส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ต้องเตรียมขยายผลต่อไปแล้วค่ะว่าต้นทางของเงิน๑๕๐ล้านบาทมาจากไหน
ถ้าเกิดว่ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องว่ากันไปนะคะ
ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เดินทางสามารถนำเงินสกุลบาทติดตัวออกไป
ยังประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยได้แก่
ลาวกัมพูชาเมียนมามาเลเซียรวมทั้งเวียดนามแล้วก็ประเทศจีนนะครับ
เฉพาะมณฑลยูนานนะครับได้ไม่เกินสองล้านบาท
แต่หากเกินกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทจะต้องสำแดงรายการเงินตราไทย
ต่อพนักงานสำแดงรายการเงินตรา
คือแบบนี้ครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า
เงินแบบนี้เนี่ยมันเอาออกไปทำไม
คือยาเสพติดอะเวลามันเข้ามาน่ะ

คนที่ผลิตยาเสพติดที่อยู่ทางฝั่งไหนก็ตาม นะฮะ ค่ะ
เขาก็อยากจะได้เงินคืนไปไงครับ
ก็เลยต้องมีคนที่รับจ้างขนยาเสพติดเข้าประเทศ
แล้วก็รับจ้างขนเงินออกไปต่างประเทศ

เกินสองล้านบาททั้งหมดเนี่ยจับได้ที่เป็นเงินสดเนี่ยห้าล้าน